คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของนี่ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย
ซึ่งนายนิพนธ์บุญญามณีนะฮะโคต้าของประชาธิปัตย์เขาชิงลาออกก่อน
แต่จริงแล้วมันอยู่ในช่วงของการที่จะถูกนำตัวส่งฟ้องศาลอาญาคดีทุจริตด้วย
ในประเด็นเรื่องของการไม่เบิกจ่ายเงินค่ารถซ่อมบำรุงทางให้ภาคเอกชนเขา ห้าสิบ ล้านบาท
สมัยที่นายนิพนธ์ดำรงตำแหน่งนายกอบจสงขลา
มันกลายเป็นประเด็นที่เกี่ยวยงมาถึงเรื่องของตำแหน่งรัฐมนตรีว่าง
เรื่องที่หนึ่ง เรื่องของพลเอกประยุทธ์กับปมแปดปี มีหัวข่าวว่าศาลรัฐธรรมนูญเรียกประชุมพิเศษ
ถกชี้ชะตาเก้าอี้บิ๊กตู่ แปดกันยานี้
ถึงแม้ว่าวันที่แปดนี้จะไม่ประชุมเพื่อวินิจฉัย
แต่แปลว่าการวินิจฉัยเรื่องนี้จะใกล้เข้ามาแล้ว
จะไม่ทอดระยะเวลานานอย่างที่คิดกันแล้ว
เรื่องที่สองเป็นข่าวใหญ่อยู่บนหนังสือพิมพ์หลายฉบับเช้าวันนี้
บนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐพาดหัวว่านิพนธ์โชว์สปิริตลาออก
ไม่ขอใช้ตำแหน่งสู้คดี
คดีของคุณนิพนธ์เมื่อกี้คุณบุ๊กก็เกริ่นไปคร่าวๆว่า
ตอนที่เขาเป็นนายกอบจเนี่ยมีการประมูลซื้อรถ
แล้วปรากฏว่าคนที่ประมูลได้เนี่ยถูกร้องว่าไปหัวกัน
ศาลเขาก็ตัดสินแล้วว่าไปหัวกัน คุณนิพนธ์ถึงไม่จ่ายแต่ว่าการไม่
ก็ถูกร้องไปที่ปปช ว่าละเว้นปฏิบัติหน้าที่
ไม่ให้เงินของรัฐรั่วไหล กลับถูกปปชร้องว่า
ทำความผิด งงกันไปหมดเมื่อวานนี้คุณนิพนธ์ไปศาล
แล้วก็ลาออกเสียในตอนเช้า ผมจะคุยเรื่องนี้กับคุณนิพนธ์บุญญามณีหน่อยครับ
สวัสดีครับคุณนิพนธ์ครับ ครับสวัสดีครับพี่สุภาพครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยครับสวัสดีครับ
ชั่งใจอยู่นานไหมก่อนที่จะเซ็นหนังสือขอลาออก
ผมตัดสินใจมาพอสมควรแล้วครับว่าเมื่อวันที่ผมตัดสินใจไปศาลเนี่ย
ผมจะลาออกนะครับแล้วก็ได้ไปกราบเรียนผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือนะครับ
สามสี่ท่านก็เลยตัดสินใจตั้งแต่โน้นแต่ว่าก็ปิดข่าว
ไม่ไม่ได้พูดกับสาธารณะเพียงแต่ว่าคิดว่าเมื่อถึงเวลาไปสารแล้ว
ก็จะตั้งใจจะพูดเรื่องนี้ครับเมื่อวานเลยพูดเรื่องนี้ครับ
ได้ปรึกษาใครก่อนไหม เอ่อ
คนที่เคารพนับถือในพรรคผู้ใหญ่สองท่านคือท่านชวนหลีกภัยท่านบัญญัติผมก็
ผมก็ได้ได้เรียนปรึกษาท่านแล้วก็บอกหัวหน้าพัก
แล้วก็บอกเลขาธิการพักครับสี่ท่านครับ
ทุกคนแล้วแต่คุณนิพนธ์จะตัดสินใจ
ทุกคนตัดสินใจอย่างนี้แล้วก็ถือว่าเป็นการเลือกทางเดินทางการเมืองที่ถูกต้องแล้ว
ก็ทุกคนก็ให้กำลังใจแล้วก็บอกว่าก็ให้กำลังใจ
ที่ทำงานมาก็ถือว่าตลอดเวลาก็ได้ทุ่มเทให้กับหน้าที่การงานทั้งหมด
ทั้งงานของกระทรวงและงานของพรรคก็ก็ทุกคนก็ให้กำลังใจครับพี่สุภาพครับ
ครับ ประเด็นเรื่องที่คุณนิพนธ์เจอเนี่ยผมก็ทำข่าวมานานแล้วนะ
แก่ป่านนี้แล้วไม่เคยเจอประเด็นที่ว่าเอ๊ะ คนที่ป้องกันการหัว เป็นนายกอบจ.
รู้ว่าเขาหัวกัน ในการที่จะจัดซื้อจัดจ้าง
แต่ว่า กลับถูกร้องว่า
ละเว้นปฏิบัติหน้าที่ทำให้เขาเสียหาย
และที่สำคัญคือปปชไปรับลูกกับเขาด้วยนี่มัน
มันคืออะไรคุณนิพนธ์ ผมก็
ผมก็งงแล้วก็เดินไปไม่ถูกเหมือนกัน
ผมก็พอมีพื้นความรู้ทางกฎหมายจบนิติศาสตร์จบเนติบัณฑิตไทย
ดีการนี้เนี่ยจำกันเลยครับว่า

ฆกรรมประชุมใหญ่ปีหนึ่งเก้า

ต่อมาปีสามสองก็วางบรรทัศน์อย่างนี้
ไว้ชัดเจนนักกฎหมายที่เขาเรียนเนติบัณ
เราก็ต้องสังหรณ์ใจแล้วว่าไม่ได้ถ้าหัวกันเนี่ยนิติกรรมมันเป็นโมคะ
โมคะคือมันไม่ผูกพันมาแต่ต้นครับพี่สุภาพ
ไอ้คนที่จับได้ว่าหัวกันเนี่ยทางจังหวัดใช่ไหม
เขาไปร้องเรียนที่จังหวัดเขาร้องเรียนที่อบจร้องเรียนจังหวัดร้องเรียนสตงไอ้บริษัทคู่แข่ง
คือไทยวินเนอร์ครับเป็นคนร้องเรียน

ร้องเรียนว่าการจัดซื้อขายครั้งนี้มันทำผิดกฎหมายมันหัวกันมันขัดขวางการแข่งขันอย่างเป็นธรรม
แล้วพอผมก็ผมก็เข้าไปเนี่ยเขาซื้อกันเสร็จแล้วพี่สุภาพเขาส่งมอบ

ทีนี้ผมเนี่ยเมื่อมีหนังสือเมื่อมีการร้องผมก็เอาสารบบมาดู
มันเริ่มต้นผิดพลาดมาตั้งแต่วันประกาศซื้อซองแล้ว อืม ฮะ

มันซื้อซองโดยไม่ชอบเท่ากับไม่ซื้อซองคนที่ไม่ซื้อซองไม่มีสิทธิ์เข้ามาประมูลครับพี่สุภาพสั้นๆอย่างนี้

สารระบบแล้วจะเห็นชัดเจนเลยครับ
ทีนี้เวลาไปชี้แจงกับปปชหรือปีแจงต่างเนี่ยทำไมเขาไม่ฟังเหตุผลว่า
ไม่ทราบว่ามีอะไรชี้แจงเหตุผลไปเท่าไหร่เขาก็ยืนยันว่าไม่ไม่สามารถมาลบล้างความผิดได้
เมื่อเมื่อตรวจรับแล้วก็ต้องจ่ายเขายืนยันกระต่ายขาเดียวว่าเมื่อตรวจรับแล้วก็ต้องจ่าย
ทั้งที่ผมเอาเอกสารไปให้ดูว่าคนตรวจรับเนี่ยคือประหลัดอบจเนี่ยมีอำนาจเพียงตรวจรับเพียงหนึ่งล้าน
ไอ้รถนี้มันห้าสิบล้านผมมอบอำนาจให้หนึ่งล้านจึงไม่มีอำนาจมาตรวจรับรถห้าสิบล้านเขาก็ยังยืนยันว่า ตรวจรับโดยชอบ
ซึ่งเดี๋ยวผมจะคิดว่าเมื่อไปถึงชั้นศาลแล้วเอกสารเหล่านี้จะนำมาพิสูจน์กันเลยครับว่าคนที่รับแล้วเนี่ยตรวจรับแทนผมนะไม่มีอำนาจรับ

ถามนิดหนึ่งถ้าอย่างนี้เนี่ยนะคนที่เขานั่งเป็นนายกอบจอยู่ตอนนี้
ถ้าเขาเห็นกรณีอย่างนี้เนี่ย เขาควรจะคิดยังไง
เอ๊ะ เราไม่จ่ายเงินเพราะฮั้วกัน ผิดกฎหมายจ่ายเงินไปทำไม
แล้วกลายมาเจอคดีแบบนี้เนี่ยคุณนิพนธ์คิดว่าบรรดาอบจทั้งหลายเขาเขาจะเป็นยังไง
อันนี้แหละครับพี่สุภาพที่ผมกังวลว่ามันจะเป็นบรรทัดฐานต่อไป
จะไม่มีใครกล้ารักษาผลประโยชน์ของแผ่นดินไม่มีใครกล้ารักษาความถูกต้องอีกต่อไป
แม้จะพบว่ามีการหัวกันก็ต้องจ่ายเมื่อทำสัญญาแล้ว
ดูเหมือนปปชจะถือหลักว่าต่อไปนี้ เมื่อทำสัญญากันแล้วอย่างไรก็ต้องจ่าย
จะแม้ปรากฏความผิดชัดเจนก็ต้องจ่ายจ่ายไปก่อน
หรือว่าส่วนราชการอื่นต้องผูกพันว่าแม้จะปรากฏว่า
หัวแม้จะมีการร้องกันก็ไม่ต้องมีการตรวจสอบ
ถึงเวลาก็ต้องจ่ายก่อนอันนี้ผมคิดว่า
เป็นสิ่งที่น่ากังวลอย่างยิ่งครับพี่สุภาพครับ
กับการดูแลผลประโยชน์ของแผ่นดินครับ
เมื่อวานคุณนิพนธ์บอกว่าเอาละถึงแม้จะถูกฟ้อง
แต่ถ้าย้อนเวลากลับไปได้กลับไปเป็นนายกอบจเหมือนเดิม
แล้วมีเรื่องแบบนี้ก็จะทำเหมือนเดิมคือทำเหมือนเดิมอะคือไม่จ่าย
คือหลักมันถูกต้องครับเมื่อเรารู้ว่ามีการทำผิดกฎหมาย
รู้ว่าคนผู้กรณีที่ชนะการประมูลทำผิดกฎหมายเรารู้อยู่แล้ว
มีกรรมการไปสอบสวนแล้วกรรมการสรุปว่าว่า

ทีนี้เนี่ยตอนนี้ปปชชี้มูลผมเรื่องละเว้นธรรมดานะครับพี่สุภาพหนึ่งห้าเจ็ดธรรมดา
ไม่ได้กล่าวหาผมว่าทุจริตนะครับพี่สุภาพ
หนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยมันมีสองวักวักแรกกับวักที่สอง
เขาไม่ได้ชี้มูลผมว่าทุจริตเขาชี้ว่าละเว้นธรรมดา
พี่สุภาพจะเห็นว่าเมื่อวานศาลใช้หลักทรัพย์ประกันเพียงหนึ่งแสนเท่านั้น
เพราะโทษมันเบา เบากว่าหนึ่งห้าเจ็ดที่ทุจริตในวรรคสอง
แต่ถ้าผมจ่ายเมื่อไหร่ผู้ว่าราชการมีหนังสือมาแล้วว่า
ให้ระงับการจ่ายไว้ก่อนและให้รายงานข้อเท็จจริง
ถ้าผมยังขืนจ่ายไปแล้วปรากฏภายหลังว่าเป็น
คุณวสันต์เห็นเรื่องทั้งหมดแล้วท่านว่ายังไง
แล้วก็ท่านก็ดูเอกสารอยู่สักหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์
ท่านก็ บอกมาว่าไอ้อย่างนี้เนี่ยมันมันมันไม่เป็นธรรมอย่างนี้มันรังแกกันครับ
ท่านบอกว่าถ้าอย่างนี้ท่านว่าความเอง ท่านก็มารับว่าความให้ครับพี่สุภาพครับ
ครับครับสุดท้ายขึ้นมา เรื่องนี้ถ้าจะนำไปสู่การปรับครม.ในพรรคว่ากันยังไงครับ
ผมคิดว่าท่านตอนนี้ท่านหัวหน้าพักท่านอยู่ต่างประเทศนะครับเดี๋ยวท่านกลับมาก็คงจะได้หารือกันนะครับ
กรรมการหัวหน้าพักเลขาธิการพรรคกรรมการบริหารพรรคคงจะหารือกัน
เพราะว่าประชาธิปัตย์เนี่ยมันมีระบบมันมีมันมีข้อบังคับพรรคอยู่แล้วครับพี่สุภาพก็เดินตามเดินตาม สิ่งเหล่านี้ไปนะครับ ครับ
ครับเอาละ ก็ได้ความกระจ่างชัด ก็คือว่า ถ้าย้อนกลับเวลาไปได้ให้ตัดสินใจใหม่ตัดสินใจแบบเดิม

คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพนะฮะวันนี้เป็นประเด็นใหญ่หน้าหนึ่ง ก็ต้อง ตามติดกันเรื่องนี้ต่อนะฮะ ใช่ ค่ะ